สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

วันนี้ งาช้างที่พบที่บ้านนี้ของใครครับ นี่มีเงื่อนไขอะไรกับเราไหมครับ ในการให้ประกันตัวในครั้งนี้ครับ ขณะนี้โดนไปแล้ว สิบสอง งาช้างที่บ้านนี่เป็นของใครครับ

ตีแสกหน้ากันต่อเนื่องในกรณีเสือดำนะคะ
คุณเปรมชัยกรณสูตรพร้อมพวกก็เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาที่เพิ่มมาแล้ว

เรื่องของการทำคดีล่าช้าโดนว่าเยอะเลย

เพราะว่าเมื่อวานนี้ไอ้เก้าข้อหาเก่าเนี่ย
ที่มีเรื่องร่วมกันกล้าร่วมกันครอบครองซากสัตว์ป่าต่างเหล่านี้เนี่ย

ก็ส่งสำนวนส่งไปให้ท่านอายการแล้ว

วันนี้มีข้อหาใหม่อีกสามข้อหา

ข้อหาอะไรผมก็พูดไปแล้วเรื่องพยายามติดสินบนเรื่องปืน

ผมพูดโดยภาพรวมก่อนว่า
ข้อกล่าวหาทั้งสามข้อกล่าวหาเนี่ย

ส่วนปฏิเสธไหมวันนี้

เสียใจที่สังคมเข้าใจผิดจะไม่ได้ฆ่าเสือดำ

ไม่ต้องไปใช้สื่อตอบโต้ใด
กระบวนการมันมาแล้วก็ไปต่อสู้ชั้นศาล
คุณนิวใช้เวลานานไหม?

แล้วก็ต้องต่อสู้ถึงสามศาลเลยนะบางครั้ง
ไม่ใช่บางครั้งครั้งนี้แน่นอนเลย
ไปถึงดีการเลยเหรอคะ แน่นอนครับเพราะว่า
ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนื่องจากเป็นคดีที่สังคมจับจ้อง

นะฮะก็กลับมาเป็นว่าท่าน

ท่านนี้แหละครับท่านอายการสมศรีนะฮะ
ผมนี่คนชัดเจนยอมรับ

ท่านทำคดีนะตรงไปตรงมา
เล่นงานผมติดคุก นะท่านได้รับคดีนี้ ค่ะ อ๋อ
ท่านดูแลคดีนี้เสียด้วย นะฮะ ค่ะ

ทางตำรวจบอกมีพยานทั้งหมดเนี่ยส่งไปห้าสิบเอ็ดปาก
วัตถุพยาน ยี่สิบแปด รายการจำนวน สองร้อยยี่สิบห้า ชิ้น
เอกสาร แปดร้อยห้าสิบเจ็ด แผ่น ใช้ระยะเวลาทำ สามสิบหก วัน
นับตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องยันมาถึงวันนี้เนี่ย
มีนา๓๖วันเร็วกว่าไหม?
เร็วกว่าที่บอกไว้ ว่าจะให้ เสร็จยี่สิบ สี่ เร็ว กว่าเพราะตอน นั้นน่ะ
ตอนนั้นท่านศรีวราบอกอะไรยี่สิบหกมีนา
วันนี้ตั้งสิบสามมีนาก็จัดการเรียบร้อยแล้ว
ค่ะนะส่งเรียบร้อย
ของเก่าเก้าข้อหาของใหม่อีกสามข้อหาท่านผู้ชมครับ
ทั้งหมด สิบสอง ข้อหาของใหม่ที่ว่าอะมาคุยกัน
ของใหม่ที่ว่าดูสิพยายามติดสินบนบอกแล้วว่าตอนนั้นไม่เกี่ยวกันนะ
คลิปเสียงเนี่ยเพราะคลิปเสียงเนี่ยไปคุยไม่ได้มีเสียงเปรมชัย
อันนี้เป็นของวิเชียนหัวหน้าวิเชียน
หัวหน้าวิเชียน สอบเป็นพยานนะ คือเรื่องนี้ต้องให้ชัดเจนก่อน
นะปปปนะก็เป็นคนสอบ นะอันนี้คือพยายามติดสินบน ค่ะ
แล้วถ้าติดสินบนโดนกี่ปีติดสินบนเจ้าหน้าที่ห้าปี
นะถ้าพยายามกึ่งหนึ่งก็อาจจะกึ่งหนึ่งนะ

ปืนเก้าศิลาคือปืนโบราณ
ปืนโบราณก็ต้องไปเกี่ยวกับกรมศิลป์อีก
เขาก็ต้องมาตรวจสอบว่าผิด

ไม่มีอะไรมากกว่านั้นก็ยึดนะฮะยึดไม่ได้

มีความผิดแต่ความผิดอะไรก็ยึดเท่านั้นเอง
ยึดกลับมาเป็นของของหลวง

อันนี้ผมพูดแล้วงานนอกงานใน
เนื่องจากอันนี้ไปตรวจแล้ว

งานอกก็คืองาอัฟริกา

งาอาฟริกาข้างในมันกลวงไปเปรียบเทียบกับงาในนะ

นะเดี๋ยวนี้เขาขายกันน้ำหนักกิโลหนึ่งเป็นแสนแสน

อันนี้เป็นงานนอกคำถามก็คือ
งานนอกแล้วเอาเข้ามาได้ยังไง

เรื่องการรักษาพันธุ์

ไซเตสเป็นองค์กรแล้วครับ

ความผิดทางอาญาก็ยึดนะ แต่ท่านศรีวราทุกเม็ดอะ เล็กๆน้อยๆก็เอา นะฮะ เอ้าแล้วงั้นบอกว่าก็เอาเข้ามาได้ไงอะ นำเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาต นะ กรมศุล กรม ศุลกากร นะครับก็มีโทษอีกอะก็ต้องหา ทาง ค่ะ อันนี้ก็ ต้องเข้าอีกพระราชบัญญัติหนึ่ง สองสี่หกเก้าอืม
นะเป็นงานอกงาอัฟริกา
เอาเข้ามาในประเทศไทยได้ยังไงเอามาถูกต้องหรือเปล่า

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องไปสอบอีกว่าได้รับ

คนไทยเนี่ยคนล้มเนี่ย อย่าข้าม
แต่ไม่ใช่หรอกล้มเมื่อไหร่โดนกระทืบซ้ำ

ทีนี้ทางตำรวจเนี่ยก็บอกหมดหน้าที่เปล่า

ตอนนี้เป็นหน้าที่ของท่านอายการ

ยืนยันจะทำงานอย่างชัดเจนตรงไปตรงมา
เนื่องจากเป็นคดีที่ให้ความสำคัญ
ทีนี้ไอ้ที่ผมเคยบอกไว้เนี่ย
ตัวนี้รับประกันได้ว่านายเปรมชัยทำแน่

เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้าให้คุณชุวิตพูดเรื่องนี้กันอีกเพิ่ม
เทคนิคที่ไม่มีในกฎหมายผมพูดไปแล้วนะ
แต่ผมจะพูดอีกครั้งก็ได้นะ

เมื่อไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ต้องร้องขอความเป็นธรรม

เพราะฉะนั้นพักสักครู่เดียวช่วงหน้าตีแสกหน้ากันต่อค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
กระบวนการต่อสู้ทางกฎหมายเนี่ยคุณนิวครับ

มีตั้งแต่ต้นทานคือตำรวจ

และปลายทางก็คือสารสถิตยุติธรรม

เวลาบอกว่าปฏิเสธ

บางคนก็ในชั้นสอบสวนก็ไม่ขอให้การก็เป็นสิทธิ์
อย่างเปรมชัยเขาบอกว่าไม่ให้การขอให้การชั้นศาล
หรือคนบางคนบอกกับพนักงานสอบสวนว่า

ก็สามารถจะทำได้ นะฮะทีนี้ ค่ะ

อายการก็จะดูสำนวนที่ตำรวจทำมานะ

ผมก็เคยพูดแล้วว่านี่มันเป็นเทคนิค
เทคนิคอย่างหนึ่งซึ่งไม่มีในกฎหมาย
ไม่มีสอนในโรงเรียนกฎหมาย
คือเทคนิคหนังสือร้องขอความเป็นธรรม
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องบอกก่อนว่า
ผู้ต้องหาก็ได้ผู้เสียหายก็ได้
หรือผู้มีผลประโยชน์ในคดีก็สามารถร้องได้
ร้องไปเพื่ออะไรครับยกตัวอย่างแล้วกันนะ
เปรมชัยก็อาจจะหนังสือร้องขอความเป็นธรรม

เพราะว่าสำนวนเนี่ยที่ทำมาแล้วเนี่ย

ยังมีพยานหรือมีเอกสาร
มีหลักฐานใดที่ตำรวจ

หนึ่งอาจจะเป็นเทคนิคการถ่วงเวลา

ร้องที่สภาอีกร้องที่สภากิจการสภากองที่กิจการตำรวจ
ร้องที่กิจการยุติธรรมร้องไปร้องมาแล้วก็ไปบอกอายการ
บอกว่าอายการยังสั่งคดีไม่ได้นะ

อยู่วิทยาที่ขับรถชนกลางเมือง

ทีนี้ตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่แปดสิบสี่วันแบบตำรวจ
ตำรวจแปดสิบสี่วันก็คือเจ็ดผัด

มีกำหนดเวลาอยู่แปดสิบสี่วันในการทำสำนวนสรุปสำนวนส่งอายการ

ทำช้าก็โดนทำเร็วก็เออ

ตอนก่อนบอกอุ้ยนี่ช้าเนี่ยทำอะไรเนี่ย
ไม่ถูกนะไม่ถูกใจ

ศรีวราบอกต้องถูกต้องถูกต้องตามกฎหมาย
จะถูกใจไม่ได้จะถูกใจโซเชียลไม่ได้ ค่ะ
เอาล่ะก็หนังสือร้องขอความเป็นธรรม
ทีนี้ตรงนี้เทคนิคตรงนี้ผมก็เคยบอกอีกเหมือนกันนะครับ
ในฐานะที่ผมคนติดคุกติดตารางมา
ว่าถ้าจะสู้คดีเนี่ย ติดแน่
เพราะฉะนั้นทางออกของเปรมชัย
ทางออกมีไหมนะ มี ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมีทางออก ทำอะไร ได้บ้างคะ
กฎหมายต้องต่อสู้อย่างผมเนี่ยต่อสู้มา
ตั้งแต่ต้นยันดีกาคดีบาเบียสิบสามปี
ทีนี้เปรมชัยบอกว่าทางออกของเปรมชัย
ไม่มีใครเคยบอกก่อนผมบอกให้เลย ค่ะ
ทำได้รับสารภาพ
ทั้งที่คุณเปรมชัยปฏิเสธเนี่ยนะคะ

เป็นจิตใจผมผมอยากจะสารภาพ
สมมุติว่าทำจริงก็รับสารภาพไปเลยได้
คิดเอาได้ว่าผมทำจริงก็รับสารภาพ
ฟังดีนะครับรับสารภาพรับสารภาพอะไร
ก็ผมรับสารภาพว่าผมทำผมขอโทษสังคม
ผมขอจัดตั้งองค์กรรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
อันนี้คือการเยียวยาครับทางกฎหมายเขาเรียกว่าการเยียวยา
การเยียวยาเนี่ยเกิดจากการยอมรับผิดเสียก่อนนะคุณ
คุณนิวคุณสังเกตไหมว่ามีการขับรถบางทีเนี่ยขับรถชน
ของคนที่เป็นคนขับรถชนไปที่งานศพเลย
อย่างนี้เยียวยาไหม
เยียวยามีความผิดไหมมีความผิด
แต่ว่าการเยียวยาเนี่ยเกิดจากการยอมรับผิด
เกิดจากโทษครั้งแรกอาจจะเกิดจากการไม่เคยกระทำความผิดมาก่อน
มีความเสียสละ และขอสารปรานี
ขอสารลงโทษสถานเบา

อันนี้ผมไม่ได้ก้าวล่วงแต่ว่าผมยกตัวอย่างคดีของผม
เมื่อผมผิดนะถามว่าชูวิทย์สารภาพช้าไปหรือเปล่า
ผมสารภาพผมนึกขึ้นได้เนี่ย
ผมก็สารภาพมันเป็นเทคนิคเหมือนกันนะฮะ
ทางกฎหมายที่ไม่มีใครบังคับได้
เมื่อผมอยากสารภาพผมก็จะสารภาพเมื่อไหร่

ทีนี้นายเปรมชัยเนี่ยก็คงต้องมีเวลา
แต่อย่าลืมนะครับว่าต้นทุนของไอ้เปรมชัยนี่สูงนะครับ
ประมูลงานประมูลนู่นประมูลนี่
เดี๋ยวเกิดไปประมูลเขาบอกเขากลัวแล้วมีข่าวไม่ดี
เพราะบริษัทใหญ่ในตลาดหลักทรัพย์ต้องมีอะไรครับ
ทีนี้ไม่มีธรรมาภิบาลเนี่ยบริษัทต่างเหล่านี้ก็ต้องระมัดระวังนะฮะ

ใช้ วิธีนี้ นายเปรมชัยเนี่ยใช้วิธีนี้เลยเนี่ย

มีสุขไหมนายเปรมชัยจะสุขได้ไหมอายุป่านี้แล้ว
ไม่มีหรอกครับสุกสุกดิบบางทีสุกถึงคดีไปขึ้นศาล
โอ้โห สาร จะลงหรือเปล่าเนี่ยกลัว ค่ะอ๋อ
โดนไปอุทธรณ์ผมโดนห้าปี
ถามว่าห้าปีหน้าซีดไหมซีดหูอื้อไปหมด
ผมอยู่ในคุกผมเคยถามคนติดคุกว่า
ถ้าเกิดคุณโดนโดนเป็นยังไงหูอื้อหูอื้อคือ

ไม่ได้ยินอะไรจริงเพราะฉะนั้นเนี่ย
หัวสมองที่จะไปบริหารธุรกิจมีไหม?
ก็จะน้อยลงไปแล้ว ต้องน้อยลงประสิทธิภาพต้องน้อยลง
มันของธรรมดาครับผมพูดอย่างชัดเจนตรงไปตรงมา
เพราะฉะนั้นวิธีการมันมีมันอยู่ที่ใจ
นายเปรมชัยจะเอาใจสู้หรือจะเอาทนายสู้นะครับ
วันนี้ได้ทางออกสำหรับกรณีของคุณเปรมชัยแล้วนะคะ

งั้นพักสักครู่ช่วงหน้ามีเรื่องของทีวีดิจิทัลด้วยสักครู่ค่ะ
ผมได้บอกวิธีทางออกของเปรมชัยไปแล้ว เพราะอะไรครับ ใช่ค่ะ
เพราะไม่ต้องให้อายการสมศรีท่านเหนื่อยท่านทำคดีเยอะนะ

แล้วเป็นคดีที่สังคมจับจ้องท่านไม่เหนื่อย
ขอโทษสังคมนะเยียวยาแล้วก็ขอปรานี

ยาวนานหลายสิบปี ท่านว่าสี

กันนะอันนี้จากทีมงานท่านเนี่ยนะ
ไล่มาตั้งแต่ที่เกิดเหตุ
วันที่สี่กุมภามีใครบ้างนายเปรมชัยและบริวาร
แล้วก็ยังมีข้อหาทั้งหมดเนี่ยเก้าข้อหาแถมยังมีแถมอีกสามข้อหาวันนี้
ซึ่งวันนี้ก็ได้ สามแสนบาททีนี้ศาลตั้งเงื่อนไข นะเหตุที่ต้องเงื่อนไข ประกันตัว
เพราะว่ามีโทษหนักในคดีหนึ่งก็คือคดีงาช้าง ค่ะ
คดีงาช้างเพราะงาช้างเนี่ยเข้าข่ายของเอาของที่นำเข้าโดยไม่ได้รับอนุญาต
ของกรมของพรบกรมศุลกากรโทษมีถึงสิบปีสารตั้งเงื่อนไข

ห้ามออกนอกประเทศการห้ามออกนอกประเทศหมายความว่า
ถ้าจะออกเนี่ยก็ต้องให้สารอนุญาต

ต้องขอครับในเงื่อนไขเนี่ยโดยปกติก็จะมีอีกครับ
ที่สารใช้ดุลพินิษฐ์ว่า จะบอกไว้เลยเงื่อนไขห้ามไปยุ่งเหยิงเกี่ยวกับพยานหลักฐาน
เพราะมีบางคนประกันตัวไปแล้วไปยุ่งเหยิงไปคุยกับพยานไปกล่อมพยานอย่างนี้
สารห้าม มันก็ทำให้รูปคดีเสีย
ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือการไล่เลียงทั้งหมด
นะดังนั้นเรื่องนี้ เดี๋ยวเราว่ากันนะเดี๋ยวเราว่ากันเพราะว่าเปรมชัยเขาปฏิเสธ
เดี๋ยวก็ไม่ได้ฆ่ามีความคืบหน้าให้ตีแสกหน้ากันต่อล่ะ
เอาล่ะเที่ยวนี้มาอีกสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง
จะไม่พูดซิก็ไม่ได้ท่านผู้ชมอาจจะบอกเอ๊ะฉันเกี่ยวไหมเนี่ย
เกี่ยวไม่เกี่ยวลองดูสิครับเพราะว่าทีวีดิจิทัลในปัจจุบันมีกี่ช่องครับคุณนิวครับ
ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ช่องที่เป็นช่องของธุรกิจ
ช่องครับเดิมเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่ามีอะไรครับ
ถามว่าแค่นี้พอดูไหมไม่พอคนก็บอกว่าอุ้ยนี่มันมันเป็นระบบอะไรเนี่ย
ต้องมีทางเลือกหลากหลายให้ผู้ชม เออสัมปทานใช่ไหม
เออทำไมได้อย่างนี้ล่ะก็บอกว่าต้องมีเพิ่มขึ้นมันไม่พอ
รัฐบาลก็คิดนะความคิดของรัฐบาลเนี่ยเปรียบเหมือนใครรู้ไหม
เหมือนนักพัฒนาที่ดินแหละครับที่จะพัฒนาที่แปลงหนึ่งบอกว่าจะสร้างหมู่บ้าน
จะมีสโมสรมีถนนใหญ่มีศูนย์การค้าเอ้ามามามาซื้อบ้านที่นี่หน่อย
รัฐบาลก็เชิญชวนก็มีคนไปทำ

ทีวีมีอะไรบ้างมีช่องโน้นช่องนี้
เรียนรู้ช่องข่าวช่องสาระช่องบันเทิงเอาเอาให้พอ
แบ่งไปเหมือนกับศูนย์อาหาร
มีข้าวมันไก่มีข้าวหน้าเป็ดมีก๋วยจั๊บ
ใครถนัดทางไหนก็ไปทางนั้น
ครับแต่ปรากฏว่ามาจริงแล้วเนี่ย
ไอ้ที่บอกว่าจะมีร้านนั้นร้านนี้
ถึงเวลาทำทำได้ไหมทำไม่ได้
ทำไม่ได้ทำไม่ได้เพราะปัจจัยหลายอย่าง
หนึ่งในนั้นก็คือมีมากเกินไป
มีมากเกินไปดูไม่ทัน คนดูไม่ทันดูแล้วโฆษณาเป็นช่อง
ดูโฆษณาเปลี่ยนช่องนะฮะปรากฏว่าทุกที่เนี่ยต้องการเสนอข่าวไป
หรือเสนอรายการเพราะอะไรครับเพราะเรตติ้ง
เรตติ้งเป็นหลักเรตติ้งดีโอ้โหดีใจ
ต้องเสนอสาระเนื้อหาเฮ้ยไม่สำคัญ
เรตติ้งสำคัญกว่าเอาเรตติ้งเยอะนะ
ถามว่าโฆษณาเนี่ยเป็นยังไง
โฆษณาลดลงเศรษฐกิจไม่ดีอะ
เพราะว่าคู่แข่งเยอะคือมันมีหลายช่อง

สำคัญที่สุดคือรัฐบาลก็แย่งเวลาไปด้วย
แย่งยังไงก็เดี๋ยวก็มีนะครับ
พบท่านประยุทธ์มีเวลานู้นเวลานี้วันศุกร์เวลาโอ้โห
เวลาทองอะวันศุกร์สองทุ่มกว่าก็บอกพบประชาชนนะทีวีทุกช่อง เอาเลยให้เวลาประชาชน
ไม่ใช่ทีวีทุกช่องต้องให้ถูกไหมครับ
แล้วมีการช่วยเหลือไหมทางกศธชเขาบอกก็ช่วยเนี่ย
คูปองแจกเพื่อจะให้คนเอามาดูทีวีดิจิทัลนะ
เรามีทีวีดาวเทียมอีกโอ้โหทีวีดาวเทียมเงื่อนไขน้อยเนื้อหาสาระ
ไม่ต้องพูดอะไรจะพูดอะไรจะด่าอะไรซัดไปเถอะนะ
ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยมันไม่จบง่ายเนื่องจากเจ๊ติ๋มเนี่ย
เขาไปชนะในสารปกครองกลางซึ่งเป็นสารชั้นต้น
ต่อไปมีสารปกครองสูงอีกซึ่งจะต้องตัดสินแน่นอนว่า
กศธชเนี่ยเป็นหน่วยงานต้องอุทธรณ์แน่นอน นะ ค่ะ
ไอ้ที่จ่ายไปแล้วเนี่ยสารเขาบอกเจ๊ติ๋มทีวีปู
จ่ายไปแล้วก็ไม่คืนนะแต่ไอ้ที่จะจ่ายอีกเนี่ย
ไม่ต้องจ่ายแล้วมีสิทธิ์คืนได้ อ่าแล้วก็ยังได้รับเงิน
อย่างนี้ช่องทางนี้ชักน่าสนเพราะทีวีดิจิทัลหลายช่องชักจะไม่ไหว
ทำแล้วขาดทุนทำแล้วขาดทุนนะแต่ละปีก็ต้องจ่าย
ค่าตงให้กับรัฐบาลสองร้อยล้านห้าร้อยล้านเจ็ดร้อยล้าน
จ่ายกันเป็นว่าเล่นเพราะว่ามันไม่เป็นอะไรครับอย่างที่คิดเลย
น้อยก็เรื่องของโครงข่ายที่อาจจะยังไม่ครอบคลุมนะคะ
ช่วยไม่ได้เป็นพ่อค้านี่เป็นพ่อค้าก็ต้องมีความเสี่ยงนะ
มาทำธุรกิจแล้วจะเอากำไรอย่างเดียวได้ยังไงนะแต่เขาบอกเอ้าไม่ได้เป็นอย่างนั้นนี่
คือเหตุผลที่เจ๊ติ๋มชนะก็เพราะว่าไม่สามารถที่จะทำได้อย่างที่ระบุในสัญญา
คือเจ๊ติ๋มบอกว่าเขาคนเก่ง เขาทำไม่เคยขาดทุนสี่สิบปี
เขาทำธุรกิจไม่เคยขาดทุนเลยแม้แต่บาทเดียวอันนี้มันไม่ใช่ความผิดเขา
มันความผิดกศธชที่เขาไม่ช่วยเลยเนี่ย ไม่มีอะไรเลยที่รับปากว่าจะทำก็ไม่ทำ อืม ค่ะ
คนดูก็น้อยลง นะช่องก็กระจายกันไปทั่ว ก็เหมือนกับที่ผมเปรียบเทียบแหละ อืม ค่ะ
ที่เคยชนเชิญประชาชนมาซื้อที่หมู่บ้านปรากฏว่าเดินเข้ามาบอกไม่มีสโมสร
ไม่มีแล้วเนี่ยสโมสรหายไปไหนถนนบอกกว้างไม่เห็นกว้างเลย
อยู่กันไปแบบอัตภัทอดอยาก
โฆษณาก็ลดลงนะเศรษฐกิจก็ไม่ดีแถมไอ้ตอนที่ได้ประมูลมาก็
มีรัฐประหารอีกเอาอีกเอ้า นะ
ซ้ำกรรมสัตว์อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะมาวิเคราะห์มาตีแสกหน้า

แปลว่าเหมือนกรณีเจ๊ติ๋มเป็นกรณีตัวอย่าง
เปิดประเด็นล่ะช่องอื่นเอ๊ะคิดตามแล้วยังไงต่อดี
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตีแสกหน้าเรื่องนี้กันต่อในโอกาสต่อไป
วันนี้หมดเวลาค่ะ ลากันไปก่อนเจอพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ